ว่าไปแล้วนะโครงการกีฬาวงการกีฬานะ

เมื่อกี้นะคนเราไปพาไปดูคนหล่อขอฟาดแข้งกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
เขาชวนกันไปเตะฟุตบอลนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นหนีบอยปกรณ์นะคะ
อเล็กเลนเดลค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีอีกหลายท่านเลยนะคะ
แล้วก็นี่ด้วยอีกคนนึงเกรทวรินทรนะคะ
แล้วก็โค้ชเอกที่สนามกีฬากลางแม่สาย
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะ
บอกเลยว่าบรรยากาศของคุณผู้ชมค่ะเป็นไปอย่างสนุกสนานจริง

นักเตะแล้วก็เหล่าดารานะมาร่วมงานกันอย่างคึกคักเลย
ผลปรากฏว่าครึ่งแรกค่ะเสมอกันไปนะหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ
ส่วนครึ่งหลังนะหมูป่าแพ้ไปซะแล้วนะคะ
สี่ต่อสามค่ะเลยต้องยิงลูกโทษ

รวมคะแนนก็ถือว่าเสมอกันไปนั่นเองนะคะ
เออก็เสมอกันไปเนาะก็อย่าไปคิดว่าใครแพ้ใครชนะแบบนี้นะ

งานนี้เป็นการงานกุศลจริงนะคะ
นอกจากจะแข่งฟุตบอลกระชับมิตรแล้วค่ะ
ยังมีกิจกรรมประมูลเสื้อเหล่านักแสดงด้วย
จำหน่ายเสื้อสโมสรหมูป่าค่ะ
เพื่อหารายได้สมทบทุนให้กับโรงเรียนต่างที่เชียงรายด้วย
แล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะมอบให้กับครอบครัวของจ่าแซม
วีรบุรุษถ้ำหลวงด้วยค่ะ
ส่วนด้านบอยปกรณ์คุณผู้ชมค่ะ

พร้อมนำรายได้จากการขายเสื้อไปช่วยกันกุศล
ส่วนน้องสาววันใหม่เองนะคะก็ร้องไห้ห่วงพี่ชายค่ะ
คราวก่อนเราเห็นคลิปเนาะที่แบบว่าออกมาให้สัมภาษณ์

ไปบิ้ววันใหม่นะฮะจนวันใหม่ร้องไห้
อยเองก็เลยต้องไปเคลียร์กับน้องวันใหม่นะคะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณบอยปกรณ์หน่อยค่ะ
หารายได้นะครับตรงนี้การกุศลก็คือไปช่วยน้องด้วย

จะมีอย่างเช่นมีกิจกรรมขายเสื้อ
ช่วยเหลือโรงเรียนที่แถวเชียงรายนะ

แล้วก็จะมีเสื้อของผมเองนะครับกับคุณเกรท
ที่มีลายเซ็นต์นะฮะเสื้อที่ใส่แข่งเลย
อันนี้ประมูลประมูลก็จะได้เงินเอาไปช่วยมูลนิธิของจ่าแซมครับ

ไม่ครับ คือความจริงเขาก็ไม่ได้ซีเรียสมากอะครับ
ตอนนั้นก็มีคุยกับเขาเล่นแบบว่าเอ้าเอางี้เดี๋ยวเฮีย พามาให้ทดสอบได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ยเขาอะได้ได้ได้

ไม่วันนั้นผมว่าเขาก็คงมีความห่วงพี่ชายจริงแหละ
แต่ที่การเขาร้องไห้วันนั้นน่าจะแบบคนเยอะแล้วก็แบบโดนแซวอะไรอย่างนี้
แล้วก็กลายเป็นว่าเหมือนเขาแบบอาจจะไม่มีพวกหรือเปล่า
แหมเรื่องมีแฟนมีสาวเนี่ยตอบได้แบบไม่ค่อยเต็มปากเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าเชื่อว่าน่าจะไปเคลียร์กับน้องวันใหม่แล้ว
อย่าแกล้งน้องนะบอยนะคะสงสาร
ฉันว่าไม่ต้องระวังสาวที่ไหนเลยนะคะ

แหมเอะอะประชิดตัวศิลปินเมื่อสักครู่ไปซับนงซับหน้า